อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
พายุเนี่ยขึ้นฝั่งเวียดนามตั้งแต่เมื่อคืนส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยเฉพาะแถบภาคอีสานคงจะตกชุ่มฉ่ำกันมาแล้วนะคะ
ดังนั้นวันนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันเพิ่มเติมดีกว่าว่าพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้างจะรุนแรงหนักหนาขนาดไหนนะคะ
ขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ก็มีลักษณะของลมที่ค่อนข้างแปรปรวนทำให้บริเวณภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยได้รับผลกระทบมากขึ้น
รวมถึงภาคใต้ก็ยังคงมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงฤดูมรสุมนั่นเองค่ะ
ดังนั้นคาดการณ์กันล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์กันดีกว่าว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
สำหรับภาคเหนือนะคะช่วงดึกถึงเช้าเนี่ยจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศา
กลางวันแดดดีมีฝนน้อยค่ะ
เกษตรกรก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงและควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ
รวมถึงเร่งฟื้นฟูพื้นที่การเกษตร
หลังน้ำลดส่วนภาคอีสานนะคะต้องระมัดระวังในพื้นที่จังหวัดชายภูมิ
ขอนแก่นมุกดาหารกาลสินมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญ
บุรีรำสุรินศรีสะเกดและอุบลด้วยระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะคะ
สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยอากาศจะเริ่มร้อนแล้วเกษตรกรเองก็ต้องฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรหลังจากน้ำลด
รวมถึงกักตุนน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งระมัดระวังโรคจากเชื้อราด้วย
ส่วนคลื่นในทะเลค่อนข้างสงบดีค่ะ
ส่วนภาคใต้เข้าสู่ฤดูมรสุมทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ
จึงทำให้จุดที่มีฝนนั้นคลื่นสูงประมาณสองเมตรต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
แล้วก็ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพันธ
เกษตรกรระมัดระวังเรื่องของโรคพืชกันด้วยนะคะ
จากนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านไปสู่หน้าหนาวกันแล้ว
และสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำแรงนั่นเองค่ะ
เกษตรกรต้องทำพื้นที่กักเก็บน้ำเอาไว้ด้วยและดูแลสุขภาพกันนะคะ